ม้าลายอันนี้เราเห็นเป็นประจำแต่ถามหน่อยคุณเคยเห็นทางม้าลายแบบนี้ไหมครับ
นี่นี่ คุณดูแบบนี้อาจจะธรรมดาแต่คุณดูดิพอดูมุมนี้แล้วชัดเลย สามมิติเหรอ
ทางม้าลายสามมิติ ใช่แล้วครับนี่คือทางม้าลายสามมิติ

โดดเล่นเพราะภาพมันทำให้เห็นเป็นว่ามันนูนสูงขึ้นมา
แต่เก่งอะ ครูครูระวังครูระวัง เอาไปดูหน่อยตรงนี้
อยู่ที่ไหนที่นี่ฮะบริเวณถนนราชมังคลาตำบลสองอำเภอสอง
ซึ่งเป็นถนนระหว่างที่ว่าการอำเภอสองกับสถานีตำรวจ
ภูทรอำเภอสองนั่นเอง เขามีการปรับภูมิทัศน์ทาง ค่ะ
เท้าแบบใหม่ถ้าภาษาวัยรุ่นก็แบบใหม่แบบสับ ให้มันมี ค่ะ
สีสันที่สวยงามและมีความอลังการ คือ ชอบมากเลยอะ
คนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาถ้าคุณเจอทางมาลายตามกฎจราจร
ทางมาลัยได้อย่างสบายใจใช่ค่ะรถที่ผ่านมาเขาจะได้เห็น
ไงก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ที่เออเข้าท่า
เหมือนกันไปถามท่านนี้ฮะคุณสุวิทย์รัตนาธวัฒน์นายกเทศมนตรี
อำเภอสองบอกว่าตามสถานที่ราชการหลายแห่งก็มีสภาพ
ที่เก่าแล้วเนาะสำหรับถนนสองข้างทางอะไรอย่างนี้
ก็เลยปิ๊งไอเดียนำของเก่ามาเพิ่มสีสันก็ทาสีให้มัน
หลากหลายจนกลายเป็นจุดเด่นแบบนี้ก็เป็นทางเท้าเป็นทาง
ม้าลายสามมิติก็ว่ากันไปอ่าทางเทศบาลอำเภอสอง
เขาได้ปรับเส้นทางที่เป็นทางผ่านไปยังสวนสาธารณะ
ด้วยที่มีลำคลองขนาดใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
นี่ในจุดต่างเขาก็ทำให้มันดูมีสีสันที่สวยงาม
ไปตรงฟุตพอต ฟุตบาทนี่แหละ ภาษาไทยนี่แหละ ทางเท้าก็ได้
นั่นแหละครับทำให้มันดูสวยงามมีเอกลักษณ์ก็จะได้เหมือน
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยไงเป็นจุดท่องเที่ยว
เห็นแล้วมันสะดุดตาสะดุดใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง
เท้าที่แบบว่ามีสีสันอย่างนี้หลายคนเขาชอบเขาจะ
ได้ไปถ่ายรูปลงโซเชียลเป็นการโปรโมทด้วยใช่ไหม

มันวัวจริงโดดลงไปไม่ได้คุณผู้ชมอย่าไปเชื่อน้องใบตอง
นึกว่าสามมิติทำเสมือนเชียว
เอามาให้ดูกันเผื่อว่าที่ไหนอะไรยังไงเห็นแล้วจะเอาไปทำเป็นแบบอย่าง

ล่ะเป็นไอเดียที่ดีกับทางม้าลายสามมิติ

จะบอกว่าหลังจากนี้ใครที่ขับผ่านไปแถวนี้นะแนะนำว่าให้ชะลอมากเลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเด็กกระโดดตลอดทั้งวันเลย
เป็นเรื่องที่ถูกถ้าคุณเจอทางมาลายคุณต้องชะลอ

ใช่เคารพกฎจราจรด้วยสำคัญนะคะ